ว่าจะใช้ทีมชุดนี้ทำศึก ลามา

ครับได้ประตูโอ้โห

ไทยแลนด์ไฟท์หนนี้ครับ

อันดับสุดท้ายของมันก็คือ

จ่ายบอลกันผิดพลาดอีกแล้วครับญี่ปุ่น แล้วก็โดนลงโทษโดยเดโรดา ลูค่านะครับ สี่ศูนย์ โด เดียว ทีมคาซัคสถาน ให้มาแล

ครับประตูที่ห้าของ

ร้านจู

ครับประตูที่สองของ

นี้หกต่อศูนย์ครับ

ต่อศูนย์โอ้โห

แล้วก็ แพ้นี่ก็คล้ายๆกั

ครับ เลโอนาร์โด
Direct.

ครับนิโคลายเพนกวิน